ตกลงนะวันนี้เนี่ยนะคะถ้าแบ่งเป็นกลุ่ม
คนที่คนที่ถูกให้ออกเหมือนกันเนี่ยนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวต้องเรียกว่าให้ออกหรือลาออก
ให้เราบังคับให้เราลาออกอะค่ะ
บังคับให้ลาออกโดยเซ็นหนังสือใช่ไหม
ใช่ให้เราไปเขียนใบลาออกเพื่อว่าจะได้เอาเงินเจ็ดพันห้าไงคะ

มันจะเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์แล้วก็คิดกับรายได้ของเรานะ
แต่อันนี้เวลาในจ้างบอกเราเนี่ย
มันแปลว่าทุกคนต้องได้ เจ็ดพันห้าร้อย เท่ากันเหรอ?
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเขาบอกว่าบริษัทจะทำเรื่องให้ค่ะพี่

จะทำเรื่องว่าอ้าวถ้าคุณเขียนใบลาออกวันนี้
ไปเขียนกับประกันสังคมว่าทางเนี้ย

ค่ะอืมแต่พอหนูเขียนไปเราออกไปแล้ว
พอไปแจ้งประกันสังคมประกันสังคมบอกว่า
ไม่เกี่ยวกันต้องให้บริษัทมาทำเรื่องให้ค่ะ

จ้างไม่ได้ส่งเรื่องไปหรือนายจ้างไม่ได้ไปด้วยหรือยังไง
เขาให้แต่ใบเอกสารมาว่าพวกเรายุติการส่งส่งประกันสังคม
ตั้งแต่วันที่เท่านี้เท่านี้แล้วประกันสังคมไม่รับเรื่องเลยค่ะ
ประกันสังคมแค่ถามว่าคุณลาออกมาหรือคุณมาทำเรื่องอะไร
หนูก็บอกว่าบริษัทเขาหยุดเดือนนึงให้เราพวกเราทำเรื่องลาออก
เพื่อจะมาเอาเงินประกันสังคมตรงเจ็ดพันห้าตรงนี้ค่ะ
แต่ประกันสังคมบอกว่าพวกคุณเขียนใบลาออกเองไม่เกี่ยวกับทั้งนั้น
ต้องให้บริษัทมาทำเรื่องให้ค่ะ
เดี๋ยวนะคุณน้ำเอาเอาตอนที่บริษัทบอกเราก่อนคือ
คือไม่ต้องทำงานแต่ว่ายังไม่ได้ออกจากงานใช่ไหม

เดือนแรกเลยวันที่หนึ่งเมษาเลยเขามาพูดว่า
ตอนนี้บริษัทติดช่วงโควิด

ก็ให้ลูกพนักงานเนี่ยเขียนใบลาออกกันไปก่อน
เพื่อจะไปเอาเงินเจ็ดพันห้าบริษัทจะช่วยทำให้
แต่พอเขาเอาใบมาให้เสร็จพวกเราก็ต้องเขียน
เพราะปลาน้อยต้องยอมแพ้ไฟปลามากใช่ไหมคะ
จะไปขวางไว้มันก็ไม่ได้อะพี่ก็ต้องเขียนกันหมดเลย
พอทีนี้เขาเอาใบมาให้เขาบอกว่าเนี่ยเจ็ดวันแล้ว
เพื่อที่เราจะได้เงินเจ็ดพันห้า
เพื่อเอาเงินว่างงานค่ะ เขาไม่ยอมรับเลยเขา
แต่เขาไม่รับเลยเขาแค่ว่าให้ผมทำเรื่องแค่คนว่างงานค่ะ
อืม เดี๋ยวคุณคุณน้ำตอนที่เซ็นไปเซ็นไปวันที่เท่าไหร่คะ

อ่าหนึ่งเมษาตอนนั้นนายจ้างบอกว่าหยุดชั่วคราวหรือว่าเนี่ยเลิกแล้ว
หยุดชั่วคราวค่ะตอนนั้นคือหยุดชั่วคราวก่อนให้กินเงินคนว่างงานก่อน
อ่าหยุด ชั่วคราว จ้ะคือว่าจะทำเงินคนว่างงานตรงนี้ให้
เขาให้หยุดชั่วคราวแต่เขาให้เซ็นใบลาออกเลยเหรอ?

อืม แล้วตอนนั้นเรางงไหมบอกว่าหยุดชั่วคราว
แต่ว่าให้เซ็นใบลาออกไว้ตั้งแต่หนึ่งเมษา
เพื่อว่าเราจะได้มีเงินตรงนั้นมาไว้กินตรงกลางเดือนที่ว่ารถรถยังไม่ได้วิ่งอะพี่ เขาบอก กับพวกหนูอย่างนี้ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้เงินคงว่างงานเนี่ยเอาไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวรถวิ่งต่อแล้วค่อยมา เออเออเข้าใจ ค่ะ จ้ะ

อะไรแบบเนี้ยคือให้พวกหนูเขียนใบลาออกกันทุก

เมื่อสองวันก่อนค่ะคือว่าหนูเข้าไปถามเพราะว่าเขาบอกว่า
รอเท่าแก่รอเท่าแก่หนูก็เลยไปถามเท่าแก่หนูว่าพี่ตกลงอะ
รถเรานี่ยังไงจะได้วิ่งไหมเขาบอกว่า
บริษัทเขาไม่ไม่รับเรื่องแล้วเขาไม่วิ่งแล้วอะเขายกเลิกเลยอะพี่ อ่า
บริษัทที่หนึ่งสองเจ็ดสังกัดอยู่เนี่ยมีกี่สายคะคุณน้ำ
ตอนนี้เลยมีร้อยสิบกับกับหนึ่งสองเจ็ดที่โดนลอยแพ้แต่หนึ่งสองสี่อะ

เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยก็คือถ้าสมมุติเอาพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยนะคะ
ก็คือหนึ่งสองเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งศูนย์ใช่ไหมที่หยุดแล้ว

แล้วคือหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็โดนเหมือนหนึ่งสองเจ็ดไหมคะก็คือเซ็นตั้งแต่วันที่หนึ่งใช่ไหม
ก็คือโดนเหมือนกันหมดเลยทีนี้ทีนี้ตอนที่เขาบอกเรา
เขาบอกว่าเราว่าเอ้ยหยุดชั่วคราวหยุดชั่วคราวแต่ว่าให้ เซ็นไว้ก่อนมันเป็น ใช่
มันเป็นใบลาออกเราเรารู้ตั้งแต่ตอนเซ็นไหมคุณน้ำ
ก็เขาบอกหนูว่าให้เขียนใบละออกไปเพื่อที่เขาจะทำเงินเจ็ดพันห้าให้อะพี่
อ่าซึ่ง เขาบอกว่าถ้าเขียนระบายเราออกวันนี้คุณจะได้เจ็ดพันห้าสองเดือนหรือสามเดือนที่
ยื่นประกันสังคมวันที่สิบสองพี่ อ่า

ใช่ประกันสังคมเขตหกบอกว่าคุณต้องไปยื่นเรื่องที่สายใต้ใหม่
หนูก็ยิงรถจากสายใต้ใหม่มาเข้ายิงรถจากเขตหกมาสายใต้ใหม่เลย

แล้วก็ขึ้นไปยื่นเรื่องเขาเขาก็ถามว่าคุณมาทำอะไร
บอกในพี่บริษัทมันให้ใบนี่มาว่าหนูว่าพ้นจากการเป็นสภาพเป็นพนัก
งานตั้งแต่วันที่ตอนนี้เพิ่งมายื่นเรื่องเพื่อจะเอาเงินเจ็ดพันห้า

บริษัทให้เขียนหนึ่งให้เขียนใบลาออกไงพี่หนูก็เลยต้องเขียน
เขาก็บอกว่างั้นจบเลยคุณก็แค่เขียนแค่ว่าคุณลาออกจากงานมา

เขาไม่รับเรื่องเลยที่ว่าหนูว่าบริษัทบอกมาว่า
จะให้มาทำเรื่องตรงนี้ใบที่ว่าให้ออกแทนมาที่ว่าหนูพ้นจากการเป็นพนักงานอะพี่ประกันสังคมอะเขาให้ใบมาคนละใบเลย อืม จ้าอ่า เอเดี๋ยวนะคือพี่อะเข้า
ใจได้ก็คือว่าคือของเราน่ะมันคือใบลาออกความหมายของเขา ของ อ่า

แต่จริงแล้วลาออกมันก็ต้องได้เงินไม่ใช่เหรอ?

เขาบอกว่าบางคนก็ได้เยอะบางคนก็ได้น้อย
หนูเลยไม่รู้ยังไงอะพี่ อ่าแล้วแล้ว

ลาออกก่อนหนูไม่ได้สามพันตอนนี้เงินเข้ามาแล้ว

พันหกหนูก็เลยไม่รู้ว่าตกลงกันได้แล้วเดือนเท่าไหร่

แล้วพี่ชายกับเพื่อนของคุณน้ำที่ไปยื่นไปวันเดียวกันป่ะจ๊ะ

เขาเขาก็เอาใบลาออกอันนี้ไปยื่นเหรอจ๊ะ

แล้วตอนที่เขาเขาไปยื่นที่เดียวกับเราหรือเปล่า?
คนละที่พี่อันนั้นเขายื่นที่

เขาออกก่อนหนูเขาไม่ได้ออกถึงช่วงโควิดนะ
เขาเอาใบลาออกไปว่าเขาไปทำเรื่องคนว่างงานอันนั้น
แต่หนูมามาติดช่วงที่โควิดนี่
แต่ที่เขาเอาไปยื่นถึงแม้ว่าจะยื่นคนละจุดกันเนี่ย
แต่ที่เขาไปยื่นก็คือหนังสือที่เซ็นลาออกเหมือนกันเหรอคะ?
ไม่เขาไปทำเรื่องคนว่างงานเฉยอันนั้นนะพี่

เขาลาออกก่อนเขาลาออกก่อนช่วงโควิดแล้วเขาไปทำเรื่องคนว่างงาน จ้ะทำไม
แล้วทำไมเขาถึงลาออกคะไม่เกี่ยวกับโควิดเลยเหรออันนี้ของเขาเองเลย
อันนั้นเขาอันนั้นเขาเขาหนึ่งสองสี่มันขายไปก่อนไงพี่พี่ชายอะ

เขาก็เลยลาออกลาออกแล้วเขาก็เลยไปทำเรื่องคนว่างงานของหนึ่งสองสี่
อ่าทีนี้ทีนี้จ๋า
แต่เพื่อนหนูอยู่หนึ่งสองเจ็ดเขาลาออกก่อนหนูไปสองเดือน
อืม แต่เขาไปยื่นเรื่องเขาก็ได้มาแค่พันหก
เขาลาออกไปประมาณเดือนกว่าสองเดือนเขาไม่รู้ว่าต้องไปยื่นตอนไหนไงพี่

อืมเอ่อทีนี้ แต่พวกหนูนี่ยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่กัน
คุณน้ำจ๋าแล้วตอนที่คุณน้ำไปยื่นที่ประกันสังคมเนี่ยนะ
แล้ววันที่กลับมาเจอเมื่อสองวันก่อนที่เจอนายจ้างนะ
ได้บอกนายจ้างไหมว่าเขาว่าถูกปฏิเสธมาแบบนี้
ค่ะ ก็บอกเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรรอไปก่อนเดี๋ยวเขาทำให้

เขาก็บอกให้รอรถวิ่งเดี๋ยวรอรถวิ่งแล้วค่อยมาเคลียร์กันเพราะว่า
เอาแล้วหนูบอกว่าไหนบอกว่าให้หนูเซ็นลาออกแล้วจะได้เงินเจ็ดพันห้าไง

เลย เอาแล้วที่เขาบอกว่ารอรอเดี๋ยวกลับมาวิ่งแปลว่าอะไร
ก็หมายถึงว่าโควิดหมดเขาจะวิ่งรถต่อไงพี่
แต่นี่เขาก็ไม่วิ่งเขายกเลิกไปเลยบริษัทปิดไปเลยไง
ใช่ก็นั่นน่ะสิเพราะว่าวันที่คุณน้ำเข้าไปเจอเขาเนี่ยคือวันที่เขาบอกว่าเขาจะไม่วิ่งแล้วถูกไหมคะ

แล้วเขามาบอกให้รอเขาบอกให้รอวันเดียวกันอะนะ
คนละวันก็คือวันที่หนึ่งคือให้เราเซ็นใบละออก
ใช่แต่หมายถึงว่าพอเรากลับไปหาเขาอีกทีเนี่ยเขาเขาก็ไม่ได้พูดไม่ได้
อะไรเลยเหรอ เขาก็บอกว่าเสมียนในในที่เช็คตรวจเขาบอกว่าบริษัทเขาไม่ไม่รับเรื่องแล้ว
ตอนนี้เขาปิดแล้วรถวิ่งหยุดวิ่งโดยเด็ดขาดเลยไม่วิ่งไม่อะไรเลยพี่

ทีนี้คนเจอแบบนี้อยู่ร่วมกันเนี่ยทั้งหมดกี่คนคะที่เจอแบบเดียวกับคุณน้ำเอาแบบเดียวกับคุณน้ำ
เลยอะ เฉพาะสองเจ็ดเนี่ยเกือบสี่สิบคนนะพี่ที่เจอกันอะ
ซึ่งไปที่ประกันสังคมด้วยกันไหมคะ
ไปสังคมประกันสังคมมาแยกกันไปค่ะ

หนูไปก็มีประมาณห้าหกคนค่ะที่หนูไป

หมายถึงว่าคือประกันสังคมพูดว่าทุกคนที่มาพร้อมกันสี่ห้าคนเหมือนกันเลยเหรอจ๊ะ

ของพี่หญิงเนี่ยคือว่าอายุอายุอายุงานเกินคือแกห้าสิบห้าห้าสิบห้าแล้ว
คือไปทำเรื่องเป็นเป็นชราภาพเป็นกินบำนานไป
อย่างหนูกับพี่สาวเนี่ยก็คือต้องรอต้องรอคนว่างงานตรงนี้
พี่สาวหนูก็บอกว่าเนี่ยบริษัทให้ใบนี้มาประกันสังคมเขาก็ไม่รับก็บอกว่า
ไม่รับรู้คือปัดใบทิ้งอะแล้วก็บอกว่าคุณลาออกมาก็คือเซ็นว่าคุณลาออกมาแค่นั้นไม่ต้องมีอย่างอื่นเขาพูดอย่างนี้